โอ้โหการประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลผ่านไปไม่กี่วันเอง
หลายคนเลือดนักสู้มันพรุ่งพ่านคุณผู้ชม
ไปกันเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญ
แล้วก็เฟ้นหาตัวเลขกับลูกทุ่งสาวอีแก้วปิงกาย
พี่แก้วของเรานะคุณผู้ชมค่ะวันก่อนบันเทิงไทยรัฐของเรานี่
มีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญกับพี่แก้วค่ะ
เดินทางไปไหว้พระขอพรกับหลวงพ่อรวยและหลวงพ่อแก้วที่วัดตะโก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองคุณผู้ชม
โดยพี่แก้วเนี่ยยอมรับกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าตัวเองเนี่ยนะ
เป็นนักร้องลูกทุ่งสายหมู่อีกคนเหมือนกัน
เพราะสิ่งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนที่พึ่งทางใจ
คือทำแล้วมันมีความสุขทำแล้วมันมีกำลังใจในการทำงาน

พร้อมกับบอกว่าคนที่พาเข้าสู่วงการนี้แบบเต็มตัวคือใครรู้ไหมคุณ
พี่ฝนธนสุนทรนี่แหละค่ะ
คือพี่ฝนเนี่ยนะเวลาได้ข้อมูลว่าไปทำบุญที่ไหนที่ไหนดีที่นั่นเด็ดอะไรแบบนี้
ก็จะจูงมือพี่แก้วไปทำบุญด้วยกันทันที
รวมทั้งการมาทำบุญที่วัดตะโกแห่งนี้
พี่ฝนก็เป็นคนชวนมา

เพราะว่าตัวเองกำลังจะมีผลงานเพลงใหม่มาฝากแฟนค่ะ
รับรองว่าปีหน้าใครที่เป็นแฟนคลับของพี่แก้วเนี่ยได้สนุกกันอย่างแน่นอนนะคะ

เจ้าตัวเนี่ยยังไปไหว้ขอพรเรื่องงานเรื่องโชคลาภจากองค์ท้าเวสสุวรรณด้วย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
เมื่อกี้มี พ่อแม่พี่น้องคนพื้นที่ค่ะแนะนำว่า
องค์พ่อทาเวสุวรรณที่วัดตะโกเนี่ย ให้โชคกับ คนที่นี่ทุกๆงวดเลยค่ะ
ก็เลยเหมือนขออนุญาตเป็นตัวแทนของแฟนข่าวไทยรัฐค่ะ

อันนี้แบบเรื่องจริงเลยนะคะคือจากแบบไม่มีงานเลย หลังจากพอ
โควิดคลี่คลายก็ยังงานก็ยังไม่ค่อยเข้า พอไหว้พระทำบุญขอพร ก็มีงานเข้ามาโดยที่เราแบบไม่ได้
คาดคิดค่ะจากที่ไม่มีก็มีงานค่ะดีขึ้นค่ะ นี่แหละนะการทำบุญหรือว่าการมูเตลูเนี่ย
มันเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจดิฉันก็เคยมีโอกาสไปไหว้องค์ท้าเวสสุวรรณเหมือนกัน
งวดนั้นไงที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่มาสมใจแต่อย่าถามว่าได้คุ้มเสียหรือไม่นะคะ
เพราะว่าก็ปาดน้ำตากันแทบทุกงวด คุณเป็นนักลงทุนไม่เป็นไรคุณพอ
ลงทุนมีความเสี่ยงหลายคนบอกก็ขอกันหลายเรื่องไม่ใช่ขอแต่เรื่องโชคลาภนะ
เรื่องการงานก็ขอท่านได้เหมือนกันนะแต่ใดก็แล้วแต่ตั้งใจทำมาหากินกันด้วย
ไม่ใช่หวังแต่ขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะเอามาพูดกันถึงเรื่อง